ทีนี้มาตามข่าวกันต่อค่ะมาดูเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีนะคะ
หลังจากที่ทางด้านของนายอัจฉริยะได้เผยแพร่คลิปไป ยี่สิบแปด นาทีกว่า
โอ้โหก็เป็นประเด็นให้วิจารณ์กันต่อเนื่องมายาว
คลิปยังไม่หมดยังมีอีกสองคลิป
อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่า
เดี๋ยวจะปล่อยคลิปเนี่ยค่ะทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ

ใช่ค่ะแต่ยังไม่บอกนะว่าในคลิปอีกสองคลิปที่ว่านี้

แต่มันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการวางแผนเรื่องส่วนแบ่งต่าง
เชื่อว่าถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยจะมองเห็นความจริงของคดีนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นการวางแผนนะครับ
ในช่วงของ ประมาณเดือนธันวา นะ
กับช่วงของเดือน ประมาณเดือนพฤศจิกา

สิบสองเป็นของเดือนธันวา

ทีนี้คือพี่ก็อยากถามพวกแม่ค้าทั้งหลายนะ
ว่าวันนี้ที่คุณออกมาเป็นพยานเนี่ย
คุณออกเป็นพยานด้วยความสุจริต
ด้วยความโปร่งใสนะครับ
ว่าคุณไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
โดยมีการตกลงเรื่องเงินรางวัลแบ่งกันหรือเปล่า

คุณทำด้วยความสุจริตโปร่งใสนะ
หรือว่ามีการตกลงกันเรื่องแบ่งเงินรางวัล

ว่าวันนี้แม่ค้ากล้ายืนยันต่อสื่อมวลชนไหม
ว่าตัวเองไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
คือไม่มีการตกลงเรื่องแบ่งเงินรางวัลกันอ่า
ผมถามผมฝากสื่อมวลชนไปถามพวกแม่ค้าเนี่ย
ว่ามีการตกลงแบ่งเงินรางวัลกันไหม

ออกมาบริการด้วยความสุจริตนะ
ที่ออกมาคุยอยู่สองสามวันนี้
นะเจี้ยวเจี้ยวเนี่ยนะตกลงเนี่ยเหมือนนกแก้วเนี่ย
ตกลงคือคุณออกมาด้วยความสุจริต
โดยไม่มีการแบ่งเงินรางวัลกันหรือเปล่า
เนี่ยค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
ก็บอกอีกว่าเดี๋ยวสี่มิถุนายนนี้

คดีอาญาที่ครูปรีชายื่นฟ้อง

อัจฉริยะบอกว่าอยากจะฝากไปถึง
ทนายความทางฝากฝั่งของครูปรีชา

ว่าเขาพอจะรู้แล้วว่า
เรื่องนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ ก็ฝากไปถึงทนายฝั่งของคุณครูด้วยที่บอกจะมีบิ๊กเสิร์ฟ
เราก็พอรู้แล้วล่ะว่าทำอะไรคือเราคาดว่าการไต่สวนมูลฟ้องซึ่งเดี๋ยวคืนนี้เราจะมี เฟซบุ๊กไลฟ์ของเราตอนสองทุ่ม เราก็จะอธิบายเรื่องของ
ขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้องวันที่สี่มิถุนา

ลูกสาวกับเมียของลุงจรูนมาเป็นพยาน

มาขึ้นสืบล่ะไม่ว่าจะเป็นพวกแม่ค้า
เพราะคนที่เห็นการเก็บหวย

หรือตำรวจที่มาเป็นพยานให้คุณ

มาเป็นพยานในคดีที่มีการไต่สวนมูลฟ้อง

เรื่องที่ว่าจะมีคลิปมาเปิดเผยอะไรไม่มีหรอก

เขาก็ไม่เคยบันทึกเสียงใครนะครับ

ส่วนที่เจ๊เกียวเนี่ยฝากถามผม
เอาคลิปมาจากไหนนะก็เอามาจากพวกคุณนั่นแหละ
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเอามาจากพวกคุณที่เป็นปลวกนั่นแหละ
อ่านะคุณไปคิดเอาเองว่าใครอะนะครับ
แต่ว่าเรายืนยันว่าคลิปเสียงที่เราเปิดเนี่ยเราได้มานานแล้ว
ได้มาจากคนที่นะครับเขายอมเป็นพยาน

เนี่ยค่ะไม่ได้เป็นนอนบ่อนไส้นะเป็นปลวก
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าได้มาจากฝั่งของพยานของครูปีชาเองนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็สี่มิถุนายนนี้นายอัจฉริยะบอกว่าก็คงไม่เดินทางไป
ร่วมในการนัดไต่สวนนะคะกับทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
เชื่อว่าการนัดไต่สวนยังไม่จบในวันเดียวค่ะถือเป็นเพียงขั้นตอนของกฎหมายเท่านั้น
ส่วน สิบเจ็ด พฤษภาคมช่วงบ่ายนายอัจฉริยะจะเดินทางไปยื่นเอกสาร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
พักราชการครูปรีชาใคร่ครวญตามระเบียบเนื่องจากว่าตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วค่ะ